ต้องบอกว่าต่อกันด้วยละครเรื่องฮิตดีกว่า
หลายคนลุกขึ้นมาแต่งชุดไทยกันนะคะ
รวมถึงส่งให้ตัวละครที่อยู่ในเรื่องนี้

พระเจ้าเสือแสดงโดยหนุ่มก๊อตจิรายุ
ละครเรื่องนี้ ค่ะถือว่าเป็นการ รวมตัวนักแสดงที่เยอะมากๆและนอกจากตัวละครแม่พุตาและพี่หมื่นแล้วก็อีกหลายๆคนแล้วนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ยังมีอีกหนึ่งตัวละครก็คือพระเจ้าเสือรับบทโดยก๊อตจิรายุค่ะ
ซึ่งละครออนไปเพียงไม่กี่ตอนพระเจ้าเสือคุณผู้ชมค่ะออกมาแบบอุ้ยแวบเดียวเอ้าไปแล้วเหรอ
อยากเห็นอยู่เลยอะไรแบบนี้คุณผู้ชมออกมาแวบเดียวก็ต้องปิดตัวลงแล้ว
ทำเอาแฟนติดตามละครเสียดายกันเป็นแถว
ก็บอกว่าทำไมออกมาน้อยจังเลยอะออกปุ๊บปิดตัวปั๊บแหมนะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะเราไปเจอหนุ่มก๊อตมาก็เลยไปถามให้หายคล่องใจ
หนุ่มก๊อตเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้ทุกคนเนี่ยส่งไม้ต่อกันได้แบบดีมากเลยครับพี่
ตัวเองที่ออกมาแป๊บเดียวนั้นก็มองว่าเป็นความพอดีของตัวละครแล้ว
ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของละครดีแบบนี้
ถึงแม้ตัวละครปิดตัวลงแต่ก็คอยส่งกำลังใจให้ทีมนักแสดงอยู่ห่าง

Happy ครับ happy แทนทุกคนเลย happy แทนทีมงาน
เพราะว่าเรารู้ว่าเขาทำงานกันหนักอยากอยู่นานกว่านี้ไหม
ผมว่ามันพอดีแล้วนะเพราะว่าเส้นเรื่องนี้มันเป็นเส้นเรื่องของฝั่งอีกฝั่งหนึ่งมากกว่า

เขาหล่อจังเลยนะคะ ดูแล้วแบบ ฉันเป็นแฟนละครนะคะ ครบครบถ้วนแล้ว
พระเจ้าเสือมาแล้วอเจ้าจะต้องกราบแล้วหรือเปล่า
เออแหมอินบทบาทเนอะตาเหม่อตาลอยเลยนะ

ความฮอตของพระเจ้าเสือผ่านไปคุณผู้ชมค่ะ